อีกหนึ่งกระแสที่พูดถึงมากในโซเชียลมีเดียก่อนหน้านี้นะคะ
มีคนแชร์ต่อเนื่องมาคุณผู้ชมว่ามีลูกชายของท่านนายกสมาคมน้ำบาดานแห่งประเทศไทย
ก็คือพี่สุรทินชัยชมพูนะคะหรือว่าช่างขวัญเจ้าของฉายาสยองบาดาน

เขาเกาะติดเรื่องราวนี้มาฝากคุณผู้ชมเพราะว่า
ในข้อมูลเนี่ยเขาระบุเรื่องราวความน่ารักและก็ความน่าสนใจของลูกชายของ
ท่านฉายาสยองบาดานคนนี้

ลูกชายของเขาชื่อว่าน้องตินมี่หรือว่าเด็กชายพัชระชัยตา
เป็นนักเรียนชั้นมสามทับหนึ่งโรงเรียนบ้านเชิงดอยดอยสะเก็ดศึกษานะคะ
เป็นลูกชายของคุณพี่เขานี่แหละค่ะ
ถูกเปิดเผยออกมาในโลกโซเชียลให้ชาวโซเชียลได้ชื่นชมกัน
โดยเฟซบุ๊คแฟนเพจที่มีชื่อว่าดอยสะเก็ดเพชรแห่งล้านนา
ซึ่งเราเนี่ยยกข้อความของเขามาอ่านให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้นะคะ
เขาบอกว่าลูกหมูป่าสิบสามตัวติดถ้ำขุนน้ำนางนอน
แต่ลูกบ้านเชิงดอยดอยสะเก็ดศึกษาติดอะไรรู้ไหม
ติดอะไรฮะติดเจาะน้ำบาดานที่ดอยนางนอน
ก็คือปิดทองหลังพระเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยงานหน่วยงานทุกคน
ช่วยอยากจะให้เพื่อนทีมหมูป่าได้ออกมาจากถ้ำ

แต่เราก็ซึ้งใจที่ลูกเราไปช่วยลูกเขานะคะ
อันนี้ก็คือน้องตินมี่
น้องตินมี่เป็นลูกชายของท่านสุรทินชัยชมพู
นายสุรชินชัยชมพูเป็นนายกสมาคมน้ำบาดานแห่งประเทศไทย

ได้มาร่วมเป็นจิตอาสาช่วยชีวิตนักฟุตบอลทีมหมูป่าสิบสามคน
ดูภาพดูผลงานของลูกบ้านเชิงดอย
ดอยสะเก็ดศึกษาเท่มาก
เขาบอกว่าลูกไม้ไม่น่าจะหล่นไกลต้นเลยนะคะ
แล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตกันอยู่ร่วมกันของสองพ่อลูกครับ
เขาบอกว่าทั้งสองคนนะในอดีตชาติเนี่ยน่าจะมีความผูกพันกัน ยังไม่หมดอ๋อเหรอ
ชาตินี้ก็เลยเกิดมาเป็นพ่อลูกกันอีก
เขาเขียนมาเป็นแบบนี้เพราะว่าคือคุณพ่อกับน้องตินมี่เนี่ยเขาเป็นพ่อลูกบุญธรรมกัน
อ๋อ เห็นแบบนี้แล้วก็น่าชื่นชมนะ นะคะใช่ค่ะ
ชื่นชมเพราะว่าทันทีที่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียล
คนก็แห่มาชื่นชมน้องกันเยอะมากเลย
หล่อทั้งข้างนอกหล่อทั้งจิตใจเลย
ใจน้องเนี่ยหล่อมากแล้วก็ชื่นชมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูน้องตินมี่มาเป็นอย่างดีนะคะ
เป็นเรื่องราวดีค่ะคุณผู้ชมที่เรามาแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะแล้วก็นำมาบอกต่อด้วย
ตลอดข่าวของเราก็ต้องขอชื่นชมในความน่ารักความมีน้ำใจนะคะของน้องตินมี่แล้วก็ครอบครัวของน้องด้วย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นฮีโร่นะให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ
นำเสนอแบบนี้นะเป็นภาพถึงความน่าชื่นชมนะนี่ถ้าจะเหมือนอีกนิดนึงนะก็คือโคนต้องเต็มตัว
หน่วยงานเขามีส่วนร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้มาก
แต่ว่าไม่มีใครรู้เลยว่าน้องตินมี่เนี่ยที่อายุใกล้เคียงกับเพื่อนๆทีมหมูป่าที่ติดอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่เป็นจิตอาสา แล้วมาทำงานนี้ด้วยหัวใจ ครับ
เพราะอยากจะช่วยเพื่อนออกมา
ค่ะเพราะภารกิจครั้งนี้ช่วยกันเป็นหมื่นคนเหมือนกันนะ

แต่ว่าเชื่อว่ายังมีคนอีกหลายคนที่อยู่เบื้องหลังแบบนี้
คอยช่วยเหลือให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จด้วยนะคะ